คุณผู้ชมคะกรมธนารักษ์ได้ผลิตเหรียญที่ระลึก
และเหรียญกระสาปที่ระลึกสามชนิดราคา
ในพระราชพิธีบรมราชาพิเศษพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ
เป็นการเฉลิมพระเกียรติในโอกาสมหามงคลนี้
ไปติดตามกันนะคะว่ามีเหรียญลักษณะแบบไหนบ้างค่ะ
เจ้าหน้าที่แผนกศิลปกรรมสำนักกษาปกรมธนารักษ์
บรรจงแต่งลวดลายบนแบบด้านหลังกลางเหรียญที่ระลึก

เนื่องในโอกาสพระราชพิธีบรมราชาภิเษก สี่ พฤษภาคม สองพัน
โดยเป็นรูปตราพระราชลันจกรประจำพระองค์รัชกาลที่สิบ
โดยมีรัศมีโดยรอบรูปตราพระราชลัญจกรประจำพระองค์
ภายในวงขอบเหรียญเบื้องบนมีข้อความว่า
พระราชวิธีบรมราชาภิเษก สี่ พฤษภาคม สองพัน
เบื้องล่างมีข้อความบอกราคา
และข้อความว่าประเทศไทย
โดยมีลายไทยประดิษฐ์ขั้นระหว่างข้อความเบื้องบนกับเบื้องล่างทั้งสองข้าง
ขณะที่ด้านหน้ามีพระบรมรูปในหลวงราชการที่สิบทรงฉลองพระองค์

ฉลองพระองค์ครุยมหาจักรีบรมราชวงศ์
ส่งเครื่องขัตยราชอิสริยพร
อันมีเกียรติคุณรุ่งเรืองยิ่งมหาจักรีบรมราชวงศ์
และสายสร้อยจุลจอมเกล้า
ภายในวงขอบเบื้องล่างมีข้อความว่า
พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินธร
มหาวชิลาลงกรพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว
คือตรงนี้เราจะต้องการสื่อให้เห็นว่า
สถาบันมหากษัตริย์ท่านมี มีความผูกพันกับ ประชาชนยังไงอะไรอย่างเงี้ย

จะเป็นศูนย์รวมของเราจริง

เราโดยหน้าที่เราภูมิใจอยู่แล้ว
เพราะว่าเราได้สนองงานรับใช้พระองค์ท่านในทางอ้อม
ทุกขั้นตอนการผลิตจัดทำขึ้นอย่างประนีต
ตั้งแต่การออกแบบสู่การขึ้นแบบด้วยดินน้ำมัน
ก่อนจะนำแบบมาหล่อเป็นปูนปาสเตอร์
สู่การพิมพ์ยางซิลิโคนและอีพ็อกซี่ตามลำดับ
เพื่อใช้เป็นต้นแบบในการคัดลอกลายย่อ

เพื่อใช้ในการตีตราเหรียญในแต่ละชนิด
สำหรับเหรียญที่ระลึกมีทั้งหมดอยู่สามชนิดได้แก่
เหรียญโลหะแพทินัมจำหน่ายในราคาเหรียญละหนึ่งล้านบาท
เหรียญเงินรมดำพ่นสายพิเศษจำหน่ายในราคา ห้าพัน บาท
และเหรียญทองแดงรมดำพ่นทรายพิเศษจำหน่ายในราคา สามพัน บาท
ส่วนเหรียญกระสาปที่ระลึกมีทั้งหมดสามชนิดราคาได้แก่
เหรียญกระสาบที่ระลึกทองคำประเภทขัดเงาชนิดราคา หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทราคาจำหน่ายเหรียญละ สี่หมื่น บาท
เหรียญกระสาบเงินที่ระลึกประเภทขัดเงาชนิดราคา หนึ่งพัน บาทราคาจำหน่ายเหรียญละ สามพัน บาท
และเหรียญกระสาบที่ระลึกโลหะสีขาวทองแดงผสมนิกเกิลประเภทธรรมดาชนิดราคา ยี่สิบ บาท และจำหน่ายเหรียญละ ยี่สิบ บาท
นอกจากนี้ยังมีเหรียญเฉลิมพระเกียรติหรือเหรียญที่ระลึกประดับแพร่แถบ
ทั้งชนิดสุภาพบุรุษและสุภาพสตรี ราคาจำหน่ายเหรียญละ หนึ่งพันหกร้อย บาท
เร่งกระบวนการกันทั้งหมดแต่ทั้งหมดก็เป็นไปตามเป้าหมาย
เราก็เชื่อว่าไม่ว่าจะเป็นเหรียญที่ระลึก เหรียญกระสาบที่ระลึก เหรียญที่ระลึกประดับแถบ
เราสามารถที่จะผลิต ได้ทันตามความต้องการที่จะเพิ่มขึ้นด้วยนะฮะ
ประชาชนสามารถจับจองเหรียญที่ระลึกและเหรียญกระสาบที่ระลึกได้
ไปจนถึงวันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้
และสามารถรับเหรียญดังกล่าวได้ในวันที่ หนึ่ง มิถุนายน
ส่วนเหรียญเฉลิมพระเกียรติหรือเหรียญที่ละลึกประดับแพร่แถบ
ได้เปิดจำหน่ายไปแล้วตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมา
ณหน่วยจำหน่ายของกรมธนารักษ์
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน